ไปดูเหตุสลดที่คุณวรพรโปรยเอาไว้ครับที่ภูเก็ตครับผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอก็เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอยู่แล้ว แต่โดนหมาไทยหลังอานครับ ค่ะ
คุณผู้ชมดูเลือดฮะ คือขย่ำเข้าที่คอครับไปโดนเส้นเลือดใหญ่
เส้นเลือดใหญ่ขาดเธอเสียชีวิตครับ
เหตุเกิดประมาณสิบโมงเช้าครับคุณผู้ชมครับสิบโมงเช้า
ตำรวจสพทหลาง ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ในพื้นที่บ้านบางแปรตะบนป่าคอกจังหวัดภูเก็ตครับ
ไปพบศพนางสาวสรินรัฐละอองพานิชกุลอายุสามสิบแปดปี
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านที่คุณผู้ชมเห็นไป
แล้วมีแผลเวอะที่คอด้านซ้าย จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ
ทราบว่าบ้านหลังนี้นะครับอยู่กันสี่คนก็เป็นพี่น้องกันนะ
มีหมาไทยหลังอานสองตัวตัวที่กัดเธอคือตัวนี้ฮะตัว
ตัวสีน้ำตาลเป็นหมาของพี่ชายเอามาเลี้ยงได้สักประมาณห้าเดือน
ช่วงที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านครับอีกสามคนอีกสามท่านเนี่ย
ธุระที่กรุงเทพมหานครคาดว่าช่วงที่ผู้ตายเนี่ย
กำลังให้อาหารมันเนี่ยคือผู้ตายเนี่ยเป็นโรคกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง
อาจจะล้มไปโดนมันครับหรืออาจจะพลาดทำอะไรให้มันตกใจ
ขณะมันกินอาหารมันก็เลยกัดเข้าที่คอครับ
โดนเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดเสียเลือดมากและเสียชีวิตในที่สุด
ผู้เห็นเหตุการณ์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย
เล่าบอกว่าเธอกับผู้ตายนะครับทำงานที่ร้านอาหารของพี่ชาย
ของผู้ตายนั่นแหละโทรหาผู้ตายก็ไม่รับสาย
ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจเออก็คงไม่รับคงติดอะไรอยู่
เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของผู้ตายด้วย
โมงครึ่งแวะไปหาโอ้โหตกใจมากครับ
ไปเจอเธอเป็นศพรีบถ่ายรูปส่งไปให้ครอบครัวผู้ตายดู
แล้วรีบแจ้งตำรวจครับนะฮะจากที่ถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับ
ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าได้ยินเสียงร้องของผู้ตายช่วงหกถึงเจ็ดโมงเช้า
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูครับไม่มีใครกล้าเข้าไปดู

ตัวของผู้ตายเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่ป่า

เปื้อนอยู่ชัดเจนนะครับจะนำศพไปตั้งสวด

เล่าหน่อยฮะ
ใช่ก็คือสภาพหนูก็ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปแล้วก็โทรหา พี่เป็นอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ เป็นพนักงานที่ร้านค่ะแต่ก็คือจะสนิทกันทุกคนแต่วันนี้คือเป็นวันหยุดของแกแล้วไม่มีใครโทรติดต่อแกได้สักคนนึงที่ร้านนั้นก็เลยมาดูกันแล้วมันเราก็ไม่รู้นะว่าแกจะล้มลักษณะไหนแบบไหน
อันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะออกมาเอา
ความสันนิษฐานของหนูนะคะคิดว่าแกน่าจะออกมาเอา
เพื่อเตรียมจะเอาอาหารให้หมาตอนเช้า

แต่พอว่าหมาหลายตัวแบบพอมันแบบมันตะโกนมันตะกายหา
แล้วน่าจะล้มพอล้มแล้วมันน่าจะไอ้นี่เลยใช่น่าจะขย่ำเลย มาเจอคนแรก ค่ะขอแสดง